ไปดูแมวบ้างไหม แมวเกิดมามีสองหัวแต่ลำตัวเดียวกันแต่น้องเนี่ยแข็งแรงอยู่นะคะ ค่ะ
มีสองหัวจริงๆผู้สื่อข่าวลงพื้นที่เนี่ยค่ะไปที่บ้านหลังนึงอยู่ที่อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปาง
เห็นจมูกเห็นปากมันมีสองอันแต่ตานี่คือแบบมันมาอยู่ใกล้กันมากเลยนะ

คือเหมือนกับส่วนแก้ม แก้มมันติดกัน นี่ไงชัดแล้ว
ใช่ค่ะติดกันแล้วเหมือนกับเหมือนช่วงศีรษะเขาก็ติดกันไง
คุณแต่ว่าเขามีตาสองคือคือเอาง่ายมันจะพูดว่าเป็นสองตัวก็ได้ไหม
เพราะว่าตาก็มีสองลูกตาเท่ากับเขามีสี่ตา

อืมนี่แหละค่ะอยู่ที่ลำปางนะคะ
เพราะว่าได้ข่าวว่ามีลูกแมวแปลกเนี่ยเพิ่งคลอดเองนะคุณ

ก็อย่างที่บอกอะสองหน้าสี่ตา
จมูกสองปาก ใบหูสองข้าง แต่ว่า
เพราะหัวเขาติดกันไงมีใบสองหูใบหูสองหู
ทีนี้เจ้าของแมวคุณอนุวัฒน์หรือว่าน้องนิวอายุ ยี่สิบเก้า ปี

เนี่ยนะคะแม่แมวเนี่ยของลูกแมวตัวเนี้ย

คลอดลูกตัวนี้ออกมา
เมื่อสายวันอาทิตย์ของวันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
หลังจากคลอดลูกตัวแรกเจ้าเหมียวก็คลอดตัวที่สองไม่ได้
พยายามเบงแต่มันไม่ออกอะจนสี่โมงเย็น
ก็เลยต้องพาเจ้าแม่แมวเนี่ยไปหาหมอแล้วไปทำการผ่าคลอดออกมา
แต่กลายเป็นว่าตกใจกันหมดเลยที่คลินิกก็ตกใจ
เพราะลูกแมวที่ออกมากลายเป็นว่ามีสองหน้านะคะ
ส่วนอีกสามตัวที่ออกมาถามว่าแล้วยังไงคลอกนี้มันมีมีประหลาดแบบนี้อีกไหม

มีตัวนี้ตัวเดียวค่ะนะคะคือตอนแรกนะคะเขาก็บอกว่า
ตอนคิดว่าน้องเนี่ยจะตายแน่แต่น้องแมวตัวนี้สู้ชีวิตจริง
ก็เลยต้องคอยประคบประงมป้อนนมให้เจ้าลูกแมวค่ะ
ก็ป้อนทีนะเขาก็ต้องกินกันทีคนละข้างอะ
คุณคุณนึกออกมาตอนแรกเห็นคุณปกป้องถูกไหม
เขาจะอ้าปากเขาก็ต้องป้อนเหมือนป้อนทีละข้าง
ข้างนี้ด้านหน้าด้านนี้อีกข้างหนึ่งหน้าอีกด้านหนึ่งนะคะ

เพราะว่าลูกแมวพยุงตัวเองขึ้นไม่ได้
ก็จะต้องคอยยกเจ้าตัวลูกแมวแล้วคอยดูแลอย่างใกล้ชิด
และที่บ้านเองก็ไม่มีใครมีประสบการณ์ด้วย
เพราะไม่เคยเจอลูกแมวที่ออกมามีสองหัวแบบนี้มาก่อน
ก็ตั้งชื่อให้นะคะน้องแมวว่าเจ้าถุงเงินค่ะ
เป็นด้านขวาให้ชื่อเจ้าถุงเงินส่วนด้านซ้ายเนี่ยให้ชื่อว่าเจ้าถุงทองค่ะ อืม ดูแลลำบากไหม
ต้องคอยยังไงต้องคอยประคองเขากินนม ทุกๆสองถึงสามชั่วโมง อ๋อคือคล้ายๆกับลูกอ่อนเลย คือแม่เขาดูแลไม่ได้ ใช่ แม่เขาดูแลไม่ได้แม่เขาได้แต่นอนแล้วก็ลูกก็ ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะว่าหนักตรงคอ อ่าทีนี้เจ้าของเขาก็บอกนะว่าแน่นอนแหละพอมันมีข่าวแบบนี้ออกไป
ชาวบ้านคนพื้นที่ใกล้เคียงก็อยากจะมาขอเลขนู่นเลขนี่อะไรอย่างนี้
แต่เขาก็บอกอย่าพึ่งเลย
ผู้สื่อข่าวของเราก็แจ้งมาแบบนี้ด้วยว่า
ทางครอบครัวเขาเนี่ยเขาอยากจะขอแบบอยู่สงวนความเป็นส่วนตัวค่ะนะคะ

ข่าวแปลกแบบนี้เอามาให้ดูกันนี่ต้องสะสมตัวเลขกันเร็วมากเลยนะคะ